ที่วัดใหม่สระบุรีแต่ว่าอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อยากให้ทางภาครัฐทำบัตรประชาชนให้กับยายหน่อย
ยายเนี่ยอาศัยอยู่ในวัดมานานสิบแปดปีแล้วยายอยากได้รับสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ
อยากให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นเอาล่ะทีมข่าวลงไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ที่วัดใหม่สระบุรีอยู่ในอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเจอหญิงชราคนหนึ่งอยู่ในกระท่อมบริเวณวัดเนี่ยนะคะ
พูดคุยสอบถามให้ยายเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลตัวเอง
ก็เลยทราบว่ายายชื่อว่านางเผื่อนคำสำอางเกิดปีขาน
ภูมิลำเนาอยู่ในเขตภาษีเจริญกรุงเทพค่ะ
ก่อนหน้านี้ยายอาศัยอยู่กับลูกบุญธรรมต่อมาถูกนำมาทิ้งไว้ที่ศาลาริมทาง
กระทั่งอดีตเจ้าอาวาสไปเจอเข้าก็รู้สึกสงสาร
อนุญาตให้ยายเนี่ยไปอยู่ที่วัดได้คืออยู่มานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ
วัดเองก็แบ่งอาหารให้กับยายให้ประทังชีวิตไปตามอัตภาพ
จนมาถึงปัจจุบันค่ะผู้ใหญ่บ้านนายอนันต์กิ่งเพชร
บอกว่าอำเภอเนี่ยไม่สามารถออกบัตรประจำตัวประชาชนให้ยายได้
เกรงว่าจะเป็นคนต่างด้าวอีกทั้งไม่มีพยานบุคคลมายืนยันชัดเจนว่ายายเผื่อนเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ขณะที่นายพระบุญเลิศค่ะอัครธรรมโมเจ้าอาวาสนะคะ
ก็บอกว่าวัดเนี่ยได้จุนเจือยายเผื่อนมาตลอด
อยากให้ภาครัฐเองยื่นมือมาช่วยเหลือยายหน่อย
อยากให้ยายมีหลักประกันสุขภาพที่ดีอยากให้ยายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ